เมื่อวานนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะคะก็ได้มีการนำเสนอความสูญเสียที่เกิดจากอุบัติเหตุของรถบรรทุกอ้อยนะคะ
ทีนี้หลายคนตั้งคำถามว่าเอ๊ะแล้วทำไมรถบรรทุกอ้อยต้องมีการบรรทุกน้ำหนักเกิน ครับ
ซึ่งเป็นสาเหตุของความสูญเสียที่เกิดขึ้นนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่หาคำตอบให้คุณผู้ชมแล้วนะคะ ติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ เรียนตรงๆนะครับว่าไอ้เรื่องของการใส่สูงใส่อะไรนี้ก็คือเรื่องของฤดูการเก็บเกี่ยวมากกว่าครับ
การเก็บเกี่ยวอ้อยมันจะมีแค่ช่วงฤดูเดียวครับ เอ่อท่านต้องรู้ว่าระยะเวลาเปิดหีบก็ประมาณเก้าสิบวันไม่เกินร้อยวัน แล้วก็โรงงานน้ำตาลที่จะเปิดหีบแค่ฤดูเดียวเสร็จแล้วก็เกิดว่าเกษตรกรผมต้องเรียนตรงๆว่า ครับ ครับ
แรงงานที่ตัดอ้อยในแปลงในไร่นะครับ
ถ้าตัดเสร็จแล้วเอาขนออกไม่หมดนะครับ
นายวิสรุตผู้พิมายหัวหน้าสำนักงานสมาคมชาวไร่อ้อยสุรนารีจังหวัดนครราชสีมาให้เหตุผลกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีว่า
เหตุที่เกษตรกรชาวไร่อ้อยต้องบรรทุกในปริมาณที่มากเช่นนี้

มีช่วงเวลาเปิดหีบอ้อยเพียงระยะเวลาสั้นๆเท่านั้น
หากไม่นำผลผลิตส่งภายใน สี่สิบแปด ชั่วโมง

แต่หากบรรทุกในปริมาณที่น้อยลง
ก็จะเป็นการเพิ่มต้นทุนค่าขนส่งขึ้นไปอีก
จริงๆต้นทุนของการบรรทุกเนี่ยโดยสภาพทั่วไปเนี่ย
ระยะทางเนี่ยถ้าคิดคำนวณกันเนี่ยนะครับ
มันจะคำนวณกันอยู่ที่กิโลเมตรละต่อบาทห้าสิบ
แล้วเราก็เอามาคูณด้วยน้ำหนักบรรทุก
ในส่วนของตรงนี้เนี่ยมันก็ยังเหลืออยู่อีกเที่ยวสองพันกว่าบาท
ทีนี้ในกลุ่มของตรงนี้นั้นเนี่ย โดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย
ถ้าอยู่ในอัตราของตรงนี้ทุกคนก็อยู่ได้ครับ

น้ำหนักของตัวรถจะอยู่ที่ สิบ ตัน
สามารถบรรทุกตามกฎหมายกำหนดได้ไม่เกิน สิบห้า ตัน
ราคาค่าขนส่งระยะทางไม่เกิน สี่สิบ กิโลเมตร
จะเริ่มต้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อย บาท
คำนวณจากน้ำหนักอ้อย สิบห้า ตัน คูณด้วย หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
เจ้าของรถบรรทุกจะได้ค่าจ้าง สองพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อเที่ยว
ต้นทุนของรถบรรทุกสิบล้อจะใช้น้ำมัน สาม กิโลเมตรต่อ หนึ่ง ลิตร
ราคาน้ำมันอยู่ที่ลิตรละ ยี่สิบ บาท
ค่าน้ำมันในการขนส่งอยู่ที่ สองร้อยหกสิบ บาท

เจ้าของรถจะเหลือเงิน หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทต่อเที่ยว

เพราะเขาขอร้องไว้ไง คือเขาเขาคือ

เขาก็จะไม่อย่างผู้กำกับเขาจะไม่แบบ
เขาก็ดูแลอยู่นะดูแลผู้กำกับแต่ละปีละ
ปีแต่ละ ฤดูกาล
เกษตรกรชาวไร่อ้อยรายนี้เปิดเผยกับทีมข่าวว่า
เกษตรกรทุกรายจะต้องถูกหักเงิน
เพื่อเข้ากองทุนของสมาคมชาวไร่อ้อย
เพื่อนำไปบริหารจัดการในเรื่องต่างๆ
ซึ่งเกษตรกรเข้าใจว่าเงินบางส่วนที่หักไป

เพื่ออำนวยความสะดวกในเส้นทาง
ในเรื่องของการบรรทุกน้ำหนักเกินเนี่ย
ก็อยากที่จะให้ใช้เป็นมาตรฐานเดียว

นั้นผู้ประกอบการเนี่ยในการขนส่งสินค้าเกษตรด้านอื่นๆเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของข้าวเรื่องของข้าวโพดเนี่ย

ถ้าอย่างนั้นเนี่ยทำไมสินค้าเกษตรตัวอื่นแบกไม่ได้
ราคาข้าวเปลือกตอนนี้มันก็ตกต่ำมากนะ
เพราะว่าถ้าแบกไม่ได้เหมือนกับอ้อย

ชาวนาก็จะต้องเป็นคนรับผิดชอบในเรื่องของค่าขนส่ง
ดังนั้นเนี่ยไอ้มาตรฐานสองตัวนี้
ก็คือทำให้ทุกคนเนี่ย ไม่ค่อย ยินดีเท่าไหร่นัก
เพราะว่ารัฐเองเนี่ยไม่ให้ความเป็นธรรม

เพื่อเข้ากองทุนของสมาคมชาวไร่อ้อย
จะมากแค่ไหนและถูกนำไปทำอะไรบ้าง
ติดตามต่อได้ในไทยรัฐเจาะประเด็นคืนนี้